อยู่ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิ สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคน
ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์แหม
วันอาทิตย์ทำไมมันซูมเข้ามาน้อยจังเลยอะ
เอางี้เอางี้คุณผู้ชมมาเจอกับพวกเราสองคน

แต่เสาร์อาทิตย์เราจะเจอกันเวลาสี่โมงถึงห้าโมงเย็น
วันนี้เราสองคนรับมาที่เสิร์ฟความสนุกสนุกสนานให้กับคุณผู้ชม

หากมีกิจกรรมอะไรจะได้ไม่พลาดกัน

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะ

เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมดูเล็กน้อยเป็นน้ำจิ้ม
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ปีนกันแบบกลางวันแสกแอบขโมยของริมกำแพง
ว่าแต่ขโมยอะไรบอกเลยรู้แล้วต้องเอิ้ง
เปิดศึกไม่เว้นงานบุญตีกันยับไม่สนคนร่วมงาน
งานนี้บอกเลยเดือด
สุดยอดตำรวจจับพึ่งมือเปล่าช่วยประชาชน
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะวันอาทิตย์อย่างนี้ไม่อยากให้อยู่บ้านเฉย
ส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราดีกว่า
ใช่อยู่บ้านเราอย่านิ่งดูดายนะคะส่งข้อความไลน์มาคุยกัน
วันนี้เราให้อิสระเสรีในการแสดงความคิดเห็นนะคะ
ก็คือคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงกับข่าวของเราก็เล่าสู่กันฟังกันได้นะคะ

เดี๋ยวจะขึ้นสดเลยแล้วก็อ่านไปพร้อมกันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
มาที่เรื่องนี้กันหน่อยเตือนภัยนะฮะ
กลางวันแสกใครจะเชื่อครับ
ขโมยขโจรมันบุกมาแล้วดูท่าทีมันจะไม่ได้อะไรที่มีค่า
บอกเลยอะไรที่อยู่ข้างหน้ามันก็เอาไปหมดแล้วครับ

นะมาแบบนี้แอบปีนขึ้นกำแพงตรงนี้ก่อน
แล้วดูสิตรงนี้มีอะไรที่พอจะขโมยได้บ้าง

ยกพวงยกพวง

โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
จับได้ชัดเจนเลยนะคุณชิสา ถูกต้องแล้วนี่แหละค่ะคือหลักฐานที่จะนำไปเอาผิดได้นะคะ
ทางกฎหมายข้อหารักทรัพย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเงินหรือของมีค่าใดจะถูกหรือแพง
ก็ถือว่าโดนหมดเป็นทรัพย์สินหมดนะคะซึ่งตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมจะมีโทษด้วยนะคะ
โทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทนี่ค่ะใครเป็นเจ้าของเจ้าของกระทะ
หรือใครเป็นผู้เดือดร้อนสามารถแจ้งความได้นะคือมันเป็นข้อหาเล็กน้อยก็จริง
แต่ถ้าหากว่าผู้เกาะเหตุเนี่ยไปทำแบบนี้อีกหลายบ้านเนี่ยเดือดร้อนนะคะ
แล้วเผลอจะย่ามใจไงขโมยเล็กรักเล็กขโมยน้อยสักพักเห็นแล้ว
ไม่มีใครมาตามจับก็ไปทำอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ขโมยของที่มันมีค่ากว่านี้ได้
เอาภาพนี้มาฝากเตือนภัยกันนะครับแล้วต้องขอขอบคุณจากเพจเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่า
อีซ้อขยี้ข่าวด้วยนะครับ ที่เอา ภาพนี้มาฝากเตือนภัย เออ แต่เห็น เห็นเรื่องแบบนี้เป็นปัญหาสังคมเหมือนกัน
การลักเล็กขโมยน้อยก็สะท้อนถึงปัญหาค่าคลองชีพเรื่องของการดำรงชีวิต
ในเมืองหลวงกรุงเทพมหานครมีปัญหาแบบนี้กันเยอะ ต้องระมัดระวัง
คุณผู้ชมครับเรื่องของการประชันวิสัยทัศน์นี่แหละฮะจะได้ดูกัน
เผื่อใครยังตัดสินใจไม่ได้จะกาเบอร์อะไรลองไปติดตามรายการนี้กันดูนะครับ
กับการประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัครผู้ว่ามหานครไทยรัฐทีวีจัดเกมโชว์การเมืองครั้งแรก
กับรายการผู้ว่ามหานครท้าด่วนนโยบายของผู้สมัครที่หลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเข้าใจยากจุงเบย
ก็จะถูกนำเสนอผ่านความสนุกสนานในรูปแบบเกมโชว์
รายการนี้การันตีความสนุกด้วยพิธีกรฝีปากกล้าหนาเน็ก
ชมกันไปแล้วนะวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาสนุกมากคุณผู้ชม
ได้ฟังวิสัยทัศน์ของผู้ลงสมัครแต่ละท่าน

ว่าอยากให้ติดตามกันทุกวันพฤหัสบดี
เวลาหกโมงเย็นตลอดเดือนพฤษภาคมเลยค่ะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน

มาค่ะ

เรื่องนี้เหรอพูดกันทุกวี่ทุกวันอะ
จริงโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการตีกัน

มันมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับไปตีกันกลางถนน

ไม่ได้แคร์ผู้คนไม่ได้สนเลยว่าใครจะโดนลูกหลงอะครับ
โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าเละ โอ้โห

ต่างฝ่ายต่างก็ก็ก็มาดีกราฟก็มาดีกราฟ
ท้าทายกันไปไม่รู้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนเลยค่ะคุณ

เนี่ยฮะเป็นงานบุญนะครับเป็นงานแห่บายสีบุญเดือนหกชายภูมิ
ตีกันเละอย่างนี้ครับสองฝ่ายก็ตะลุมบอล
แล้วอย่างนี้พวกรถยนต์แล้วก็ทรัพย์สินของชาวบ้านที่

ไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยได้รับความเสียหายไปด้วยครับ
แล้วก็ระบุข้อความเป็นลักษณะเหมือนกับบอกว่าหลังจากวัยรุ่นพวกนี้ตีกันแล้ว
ตำรวจก็มาระงับเหตุนะส่วนชาวเน็ตก็ออกมาตำหนิวัยรุ่นเหมือนกัน
แล้วก็ให้คำแนะนำด้วยนะว่าอยากจะให้ตำรวจเนี่ยจับตัวกลุ่มวัยรุ่นมา
ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกอะค่ะ
สุดท้ายจับมาแล้วยังไงลำบากผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่

คุณผู้ชมครับพันตำรวจโทชัยวัดใจสบายนะครับรองผู้กำกับการสพ.
ทางฝั่งตำรวจเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะแต่อย่างนี้ เขายังรอให้ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ
ซึ่งผมเชื่อว่าในวันนี้น่าจะมีคนเข้าไปแจ้งความบ้างแล้วเพราะทรัพย์สินเขาเสียหาย
รถเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีร่องมีรอยของความเสียหายอย่างแน่นอน
แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีกับคนที่มาก่อเหตุทำให้เกิดความเสียหายนี้เกิดขึ้นครับ
ไม่อยากจะให้เกิดแบบนี้เนาะเพราะว่างานบุญก็อยากจะให้สงบกันอยากจะให้มีความสุขนะ
แต่พอทะเลาะแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็คงจะต้องแก้ไขกันต่อไป
อีกหนึ่งเรื่องเตือนกันหน่อยช่วงนี้ฟ้าฝนตกลงมาเพราะว่ามีพายุฤดูร้อนบางพื้นที่จะมีลูกเห็บตกด้วย
อย่างที่นี่ค่ะพอลูกเห็บตกผู้ชายคนนี้เขาไปดูไปดูลูกเห็บแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
โอ้ยคุณได้ยินเสียงกรี๊ดเหรอ

นั่นเป็นช่วงวินาทีที่ฟ้าผ่าค่ะ
โอ้โห แล้วมันผ่าลงมาข้างผู้ชายคนนี้เลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเกิดพายุฤดูร้อนมีลูกเห็บตกจำนวนมากค่ะ
ด้วยความตื่นเต้นนะของผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยเจอลูกเห็บไง
ก็เลยไปนั่งดูลูกเห็บไปจับไปดู
ส่วนภรรยาคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะก็ถ่ายเอาไว้เห็นสามีตื่นเต้น
แต่จังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมใครจะไปคาดคิด
ฟ้าผ่าลงมาข้างๆตัว ผู้ชายอุ้ยนี่เดี๋ยวเปรี้ยง

พูดเลยว่าผู้ชายคนนี้รอดค่ะ ไม่เป็นอะไร
นี่ค่ะเขาถึงบอกว่าเป็นปฏิหารจริง
สงสัยผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ไปสัญญิงสัญญาอะไรไว้

แต่ถ้าเป็นคุณชนะแล้วก็ไม่อยากจะคิด
โอ้โหผมไม่เคยไปสัญญาที่ไหนหรอกครับ

แต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่ตายเขายังอยู่ดียังช่วยงานภรรยาได้

ไปทำงานภรรยาบอกเลยว่าไปทำงานต่อไป

ผมอ่านคำแรกเห็นบอกบ่อได้ยาน
ผมนึกว่ามีอะไรยานอะไรตรงเตง

ก็อาจจะเป็นเนื้อหนังมังสา
ส่วนไหนบางส่วนที่หย่อนยานอย่างเช่นหู

ยานเวลาที่ภรรยาดึงหูสามีใช่ไหม

คุณผู้ชมครับมาเรื่องนี้กันหน่อย
โอ้โหเป็น Talk of the Town จริง

วัดหนึ่งที่พรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก

บอกเลยว่าห้ามหมอปลาเข้ามาในวัดนี้

หมอปลาก็บุกไปที่วัดแห่งนี้จนได้ครับ
ให้ดูต้นเรื่องกันก่อนป้ายที่ผมพูดถึงก็หน้าตาอย่างนี้แหละ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวมาหลายวันแต่พอเป็นข่าวนะ
ป้ายนั้นเอาโดนเอาลงแล้วเอาไปชาปนกิจตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวเลย
ทิ้งแล้วแล้วเขาก็มีความคืบหน้ากันเดี๋ยววันนี้สรุปให้อีกทีเผื่อใครพลาดเรื่องนี้ไป
นี่ครับเจ้าอาวาสมานะครับแล้วเมื่อสักครู่เห็นแล้วหมอปลาพร้อมคณะก็เดินทางมาด้วย
ที่สำคัญการมาของหมอปลาครั้งนี้ไม่ได้มากับเมียอย่างเดียว
มีคณะมาเยอะเลย ทนายภัยศาลคุณกันจอมพลังและป้ารัตนา
มาที่วัดใหม่พรมพิรามนี่แหละค่ะ ครับมาที่นี่นะฮะพิษณุโลกนะครับ
โปร่งใสชาวบ้านเขาก็มานั่งลุมล้อมนั่งฟังด้วย อะพระท่านว่ายังไงบ้างครับ นักข่าวก็มาเยอะค่ะ ท่านบอกว่ายอมรับนะว่าดื่มเหล้าในวัดจริง เหตุผลคือเครียดแล้วก็ดื่มคนเดียวด้วยส่วนตัว อุ้ย
ก็ชอบดื่มเหล้าอยู่แล้วเหล้าที่ได้มาเนี่ยลูกศิษย์ซื้อมาให้นะ
เหล้ายี่ห้ออะไรนะลิเวอร์พูลทอง โอ้โหคิดเอาเองแล้วกัน
คล้ายอย่างนั้นแหละแล้วก็ยังได้ขออภัยหมอปลาด้วยที่ขึ้นป้ายต่อต้าน
รับว่าคิดน้อยเกินไปแล้วอีกประเด็นนึงคือ
แล้วหมูกระทะน่ะท่านท่านฉันหรือเปล่า เอาฉันหรือเปล่า
ท่านยอมรับว่าฉันจริงฉันนี่แหละกินจริงฉันจริงด้วยนะ
สั่งมาฉันกับพระลูกวัดเออแล้วก็ล่าสุดมีการปลงอาบัติแล้วนะคะ
อีกประเด็นนึงนะคุณชนะคือเรื่องของการมีสัมพันธ์กับศรีกา
ท่านปฏิเสธว่าไม่เคย แต่เรื่องนี้ไม่เคยนะ
เอาอย่างนี้ครับในวันนั้นเนี่ยเจ้าอาวาสเองท่านรับปากนะ
กับทุกคนที่มาเลยนะบอกว่าเอาล่ะสิ่งที่ผิดไปก็ผิดไป
ท่านเนี่ยจะปรับปรุงตัว
แต่ด้วยความที่ว่าชาวบ้านเขารู้สึกไม่พอใจแล้วไง

นั่นไงก็อยากจะให้ศึกโดยทันที
พระท่านเนี่ยฮะก็บอกว่างั้นขอเวลาสามวันจะศึกอย่างแน่นอน

ขอโทษโยมเนาะทุกๆท่านที่ ตัว อาตมาเองผิดพลาดไป
ในข่าวครั้งนี้ ขอโทษจริง
อยากให้ชาวบ้านเขาให้อภัยไหมครับ

ชาวบ้านเป็นยังไงบ้างครับให้อภัยไหมเอ่ย ก็ก็
เมื่อสามปีก็ขอโอกาสมาแล้ว

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาให้โอกาสไปหนึ่งครั้งแล้ว
แล้วเขาสงสารกลัวจะไม่มีที่อยู่กลัวจะไม่มีที่ยืน
แล้วครั้งนี้หลวงพ่อว่าไงหลวงพ่อพิจารณาตัวเอง
ผมจะไม่ได้ขับไล่กันแต่หลวงพ่อพิจารณาตัวเองได้ไหม
ก็ยินดีโยมนะเอายินดีจะพิจารณาตัวเอง
อาตมาขอโอกาสอีกสามวันจะคือศึก
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ท่ามกลางความกดดันพอสมควรนะ
แต่หลังจากที่เจ้าอาวาสยอมพิจารณาตัวเองแล้ว
หลังจากนั้นหมอปลาก็ได้นำปัจจัย หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ซึ่งเป็นค่าทำป้ายไวนิวเนี่ยให้ป้ารัตนามาถวายให้เจ้าอาวาส

ส่วนกันจอมพลังที่มาด้วยเนี่ยก็ใส่ซองเพิ่มไปอีกห้าร้อยบาท

ถวายให้กับเจ้าอาวาสวัดไปจะได้จบเรื่องนี้
ถือว่าไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรต่อกันนะ
แม้ว่าทางหมอปลาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยก็ตาม
จาก การ ที่ให้ สัมภาษณ์ กับผู้สื่อข่าวและชาว บ้านมาร่วมฟังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังคิดจะไปบวชอีกเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นเรื่อง ที่ร้าย แรงอะ มันสมควร
พระครูธีรศาสตร์ท่านก็เดินกลับกุฏิไป
ท่าทางก็อาจจะเศร้าหมองนิดนึง
มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น

นั่นคือภาพสุดท้ายที่เห็นเดินไปนะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้บอกเลยนะ

ถึงแม้ว่าจะยังไม่ครบสามวันที่ท่านบอก

ว่าล่าสุดตอนนี้ติดต่อก็ไม่ได้แล้วนะ
เออเรียกได้ว่าหายไปเลย

ไม่แน่ใจแต่ว่าเอาล่ะรอดูใน

ก็คิดว่าท่านคงจะทำตามสัญญาเหมือนกัน
เรื่องนี้นักข่าวของเราก็ตามอยู่เหมือนกันนะคะ

มีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งค่ะ

เกิดการจับกลุ่มกันระทึกเลยค่ะ

เขาก็พยายามที่จะดักจับผู้ชายคนนี้ให้ได้

เล็ดลอดมาได้ยังไงเอาจริงๆแล้วสนามบินเขามีมาตรการป้องกันรักษาความปลอดภัยนี่เข้มงวดมากนะ เนี่ยก็เลยเป็นเหตุขึ้นมาหลายคนตกอกตกใจแล้ว ก็ตั้งคำถามว่าผู้ชายคนนี้ จริง โอ้
หลุดเข้ามาในหลุมจอดเครื่องบินนี้ได้ยังไง
แล้วคุณสังเกตนะว่าเขาไม่ได้วิ่งมามือเปล่าคุณชนะ

โอ้โหโมฮาเมดซาร่ายังต้องอาย

จริงค่ะเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่ที่เขาวิ่งตาม
ขับรถดักก็เรียกว่าแทบจะจับกลุ่มลำบากเลยนะ

จริงเพราะเขากำลังจะขึ้นไปอาคารผู้โดยสาร
โอ้โหแล้วถ้าขึ้นไปได้จะเกิดอะไรขึ้น

หน้าที่ที่เหมือนกับว่าอยู่ตรงตรงนี้ที่คอย
เกตเนี่ยนะ ทัน เขาก็พยายามหนี เนี่ยไงเขาก็เข้าไม่ได้ก็ใช้ขวานเนี่ยจามประตูประตูก็ค่อนข้างแข็งแรงแหละกระจกสนามบินอะนะ
เอานี่มาจนมุมอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่มาแล้ว
แล้วก็เกลี้ยกล่อมก่อน

คุยเจรจาเอางี้วางอาวุธลงแล้วทุกอย่างจะได้

หลังจากนั้นเขาก็ใช้ขวานนี่แหละค่ะ

เดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ลุกขึ้นมาเหมือนกัน

นี่โอ้โหเป็นภาพที่อันตรายมากเลยนะสุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาต้องยอมทำอย่างนี้
คืออาจจะดูรุนแรงนะแต่มันคือมาตรการที่ต้องทำให้เด็ดขาด
เป็นกลยุทธ์กลวิธีในการจับกลุ่มผู้ต้องหาหรือว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
จับกลุ่มตัวได้ผู้ก่อเหตุคือนายวัชระคำบุตรอายุสามสิบสี่ปี
คว้าขวานด้ามเหล็กเลยนะโอ้โหยาวเลยอีกหนึ่งด้าม
กันไกลปลายแหลมแล้วก็ยาบ้าสีส้มหนึ่งเม็ด
นี่ไงตัวการก่อเหตุเนี่ยนะคะทำให้สติสตั๊กไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
มีอาชีพเป็นพนักงานคลังสินค้าแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบางสาวทงหลังเลิกงานออกกะเช้า
กำลังจะกลับบ้านอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
ในเคหะเมืองเมืองใหม่บางพลีนะ

เกิดอาการประสาทร้อนจากการเสพยา

ได้ยินว่ามีคนบอกให้ไปปล้นเครื่องบิน
บนเครื่องบินบนเครื่องบินบนเครื่องบินบนเครื่องบิน

เขาก็เลยตัดสินใจเอาอาวุธที่มีใกล้ตัวนี่นะคะ

คว้ามาแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปที่สนามบิน
นี่ในตอนที่เขาขี่มาเนี่ยนะ

มาขู่เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาก็หลบสิ
นึกว่าแบบอุ้ยเป็นปืนอะ ขู่มาแบบนี้ใครก็หนีอะคุณ ถูกต้อง จริง
เขามีมาตรการอยู่แล้วไม่ใช่ว่าให้ใครเข้าง่าย

อืมเอาล่ะแต่ยังไงซะสุดท้ายโดนจับได้เนอ
ค่ะ เรื่องของมาตรการความปลอดภัยเป็นอย่างไร

ผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ท่านเองก็ยืนยันนะว่าระบบรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยาน
ไม่ได้หละหลวม หลังจากที่ผู้ก่อเหตุเข้ามาภายในเขตพื้นที่ห่วงห้าม เออ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาแค่เก้านาทีในการควบคุมตัว

และจากเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้กระทบต่อผู้โดยสาร
แล้วก็เรื่องของตารางการบินแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะส่วนชายเมายาผู้ก่อเหตุนี้นะคะ
ถูกตำรวจดำเนินคดีหกข้อหาค่ะ
หนึ่งก็คือพกพาอาวุธมาก่ออันตรายต่อความปลอดภัยของท่าอากาศยาน

เพราะหลายคนไม่ค่อยเห็นว่ามีใครบุกไปในสนามบินไง

นี่ก็เป็นความรู้นะแล้วไม่ใช่แค่จำคุกเท่านั้นนะ
ยังมีปรับตั้งแต่หกแสนถึงแปดแสนบาทด้วย
ข้อหาที่สองคือพกอาวุธเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้ามเขตการบิน
ข้อหาที่สามทำให้ผู้อื่นเกิดความตกใจกลัว
ข้อหาที่สี่ขับขี่ยานพาหนะขณะเสพสารเสพติด
ข้อหาที่ห้าต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่

ก็คือทำประตูกระจกสนามบินแตกสองบาน
หกกระทงแบบจุก
ไม่รู้เลยว่าจะได้ออกมาใช้ชีวิตหรือเปล่า

เพราะอะไรจุดเริ่มต้นคือยาเสพติด
อีกเรื่องราวเตือนภัยนะคะเตือนสาวหน่อย
ขับรถไปไหนระมัดระวังให้ดีค่ะ
เพราะสาวคนนี้ค่ะเธอขับรถของเธอนะ
อยู่ก็มีคนมาประกบข้างแล้วกระชากสร้อย

โอ้โหคุณดูค่ะ

ล้มลงไปขณะที่กำลังขับรถเลยอะ

แล้วคุณคิดดูจะเจ็บขนาดไหนดีที่หัวไม่ฟาดพื้นอะ

ค่อยตีคู่มากับรถผู้เสียหาย
พอได้จังหวะเท่านั้นแหละก็เอื้อมมือกระชากสร้อยทันทีนะคะ
ส่วนคนร้ายก็บึงรถหนีไปอย่างลอยนวล
ผู้เสียหายนะครับก็คือนางสาวสุพรรณสาขันธวุฒิ
เธอเล่าว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงสักตอนเจ็ดโมงครึ่ง
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากที่พัก

ภายในซอยไทยประกันห้าสิบ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุถูกคนที่เขาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตามมาประกบก่อนที่จะกระชากสร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์
พร้อมกับพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์
ราคารวมนะประมาณสักสองหมื่นได้คุณชิสา

แล้วยังไงอะสร้อยคอทองคำมันขาดอะ
แล้วไอ้ส่วนที่ขาดยังดีมันยังติดอยู่ที่บริเวณคอเสื้อ
แต่ว่าคนร้ายก็ได้สร้อยคอทองคำช่วงที่เป็นตะขอ
แล้วก็พระเลี่ยมทองติดมือไปนะคะ

เนี่ยค่ะไปฟังเธอเล่าเหตุการณ์หน่อยละกัน
พอลงสะพานมาเขาตีคู่มา
ก็เอกใจแล้วรู้สึกผิดปกติแต่ไม่คิดว่าจะเป็นคนร้าย
คิดว่าจะเป็นคนรู้จักแล้วมาแกล้งแซว

ก็เลยเร่งคันเร่งมา
แต่มันก็ยังก็ยังบี้บี้ไม่เลิกก็เลยมาชะลออยู่ตรงนี้
ชะลอปุ๊บเขาก็กระชากสร้อยเลย
นี่ค่ะกระชากสร้อยกันไปแบบนี้
ตัวคุณสุพรรณสาเองก็บอกนะว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วตอนนี้นะไปร้องทุกข์เอาไว้ที่สภ.บางเสาธงแล้วค่ะ
ก็อยากจะให้คุณตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้
มาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
ก็อยากจะเตือนสังคมด้วยว่าต้องระมัดระวังจริง
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอนะ
เอาจริงชาวบ้านในพื้นที่เขาก็บอกนะว่า
ไอ้บริเวณตรงนี้เนี่ยนะเอาจริง
มันไม่ใช่ว่าเกิดเหตุเฉพาะตอนกลางวันหรอก
คือคนในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านนะฮะอย่างป้าสกุลชาปัญญาบอกว่า
เอางี้ช่วยมาเพิ่มไฟหน่อยไหมล่ะ
ถ้าตอนกลางคืนมันมืด
แล้วมันเคยเกิดเหตุอย่างนี้หลายครั้งในช่วงกลางคืน
แต่เนี่ยมาเกิดกลางวันนั่นหมายความว่าอะไร
คนก่อเหตุมันท่าทางจะชะล่าใจมันย่ามใจ
ในเมื่อมันทำเหตุการณ์แล้วมันเหมือนกับว่าไม่โดนจับ

มาทำเหตุการณ์แบบนี้ตอนกลางวันมันซะเลย
โอ้โหแบบนี้เนี่ยจะไปไว้ใจอะไรได้
กลางวันก็เกิดเหตุแล้วยิ่งกลางคืนเนี่ยยิ่งน่ากลัวเลย
อย่างนั้นฝากหน่วยงานนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณตำรวจ หรือการไฟฟ้าก็แล้วแต่นะอืม
หรือว่าทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงพื้นที่หน่อยนะ
ไปช่วยดูแลความเดือดร้อนของประชาชนนะ
ประชาชนเขาจะได้สบายอกสบายใจแล้วไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
มาที่เรื่องของคุณตำรวจที่แหมมีความสามารถทุกสิ่งอย่างจริง
ขนาดพึ่งอะยังจับมือเปล่าได้เลยอะครับ
วันนี้มือเปล่าๆนะครับท่านผู้หมวด
ใช้มือเปล่า เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ

ชาวบ้านเดือดร้อนเราต้องมาครับ เนอะเราต้องมาช่วยเขาก็ ไม่มีถุงมือก็
มือเปล่าเลยครับนะครับ ใช้มือเปล่าๆนี่แหละครับ

จับเขาเอาใส่ในกล่องนะครับแล้วก็ย้ายที่อยู่ให้เขาจะได้ไม่มารบกวนนะครับ
โอ้โห พี่ตำรวจ
ช่างนุ่มนวลกับพึ่งซะละเกิน
ค่อยเอามือเนี่ยกรอบลูบแล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้นะ
ถามจริงทำได้เหรอคะแบบนี้
ต้องมีความชำนาญพึ่งเต็มมือเลย
แล้วก็ยกมายกมาไปไว้อีกหนึ่งกล่อง
คือค่อยย้ายพึ่งให้ไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่
แล้วพึ่งมันเดินไปของมันเองหรือบางตัวมันก็บินไป
สุดยอดจริงครับสำหรับร้อยตำรวจตรีณรินศรีมรกฏมงคล
เป็นตำรวจสภเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
คือเรื่องของเรื่องมีชาวบ้านเขามาร้องเรียนบอก
คุณตำรวจครับตำรวจครับ ค่ะ
มาทำรังที่นี่เป็นกังวลครับ
มันอาจจะมาทำร้ายเด็กลูกหลานคนแถวนี้

เดี๋ยวผมจะจัดการเจรจาพูดคุยกับเจ้าพึ่งให้เอง

คุยได้เพิ่งคุยได้คุยดี

แล้วก็ค่อยบอกเขาว่าเราจะย้ายไปนะ
ย้ายลงกล่องไปในที่ที่ดีกว่านี้

ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร
คุณผู้ชมครับพอเอาเข้ากล่องแล้ว
แล้วยังไงต่อเอาไปบ้านคุณตำรวจ
บ้านคุณตำรวจนี่ไม่ธรรมดาคุณชิสา

พึ่งเขาก็ชอบสิได้อยู่ในที่ธรรมชาติด้วยถูกไหม

เขาเองนะครับก็มีสวน

สวนไล่ผลไม้อะไรของเขาเนี่ยนะ

แต่ก็บอกอย่างนี้นะว่าไม่ใช่ว่าจะจับได้ง่าย

เพราะว่าการใส่น้ำหอมมันจะมีกลิ่นติดตัว
อาจจะชอบหรือไม่ชอบมันก็มีผลกระทบแหละ

เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับของท่าน

แต่คุณตำรวจก็บอกว่าไม่ได้แค่ย้ายพึ่งอย่างเดียวนะ

คุณตำรวจเคยจัดการเรียบร้อยมาหมดแล้ว

ความสามารถของตำรวจประเทศไทยนี่ไม่ธรรมดาจริง
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นอุบัติเหตุนะคะคุณ
เราขับรถบนท้องถนนเนี่ยมันไม่รู้จริงว่าจะเกิดเหตุอะไรอย่าง
เหตุการณ์นี้มันเกิดแล้วก็กลายเป็นเหตุแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โห ล้มระเนระนาดเลยคุณชนะ

แล้วเหมือนจังหวะพร้อมใจกันล้มบริเวณจุดนี้กันทั้งนั้นเลย

ก็คืออย่างนี้สาเหตุส่วนหนึ่งเบื้องต้นนะ
การว่ารถเครนขนาดใหญ่สายไฮโดลิกลั่ว
มันก็เลยทำให้น้ำมันของสายไฮโดลิกน่ะ

มันแบบเคลือบอยู่บนพื้นผิวถนนไง

โอ้โหลื่นจริงค่ะงานนี้
เกิดขึ้นแบบนี้แล้วทำให้มีผู้บาดเจ็บ

เจ็บกันถึงห้าสิบแปดคันเลยคุณชนะ
เพจเฮียขับรถเขานำมาแชร์นะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าที่ตกลงมา
หรือว่ารถรถใหญ่รถบรรทุกน้ำมัน

มันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับรถคันอื่น
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลจัดการด้วยนะคะ

รถกระบะพยายามจะปาดหน้ารถใหญ่สุดท้ายเป็นอุบัติเหตุครับ
โอ้ยแตกเลยแตกเลย

ลักษณะคือรถกระบะคันนี้เหมือนจะออกขวา
แล้วไปปาดหน้ารถบัตรคันใหญ่คันนี้

เอาล่ะถ้าเกิดอุบัติเหตุก็อย่าไปเพิ่งตกใจนะ

เกิดอุบัติเหตุสะกิดกันชนกันอะไรเนี่ยนะ
ค่อยเอารถเข้าข้างทาง

หรือคุยกันเจรจากันดี

รถก็คือทรัพย์สินนอกกาย

คุณก็เลยไม่เคยมีเหตุทะเลาะวิวาสอะไรกับใคร

เออถ้ากลัวคนแล้วไม่เกิดเหตุก็ดีอะ

เรื่องของอุบัติเหตุจากงานก่อสร้างกันบ้างค่ะ

เขาใช้บันไดสูงพาดไป

แต่ถ้าไม่ระวังก็เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ

นะแล้วบันไดมันก็ไม่มั่นคงแข็งแรงนะ

ทางที่ดีนะควรจะมีคนมาช่วยจับไว้หน่อย
เป็นไปได้นะมันเคลื่อนไม่ให้มันขยับไงนะ
ต้องขอบคุณติ๊กต๊อกของคุณแทนท็อปด้วยนะ
เอามาแชร์กันระมัดระวังกันด้วยค่ะ

คุณผู้ชมครับบอกเลยนะว่าน้องเนี่ยนะฮะที่เขาชอบเต้นโคเวอร์เนี่ย
น้องอิงฟ้านี่กำลังเป็นกระแสเลย

นางงามกำลังมาแรงเลยมีเด็กเขาอยากจะโคเวอร์ใช่ไหมล่ะ

ติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

แต่ จังหวะนี้คือต้องเต้นแล้ว ใช่
นี่ค่ะน้องคนนี้น่ารักจังเลย

ดิฉันให้คะแนนความน่ารักแบบสิบเต็มสิบ
ไม่มีหัก พลิ้วว่า เรื่องสรีระไม่เกี่ยวนะ inner ล้วน เอาจริงนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่เรื่องของเรื่องน่ะไอ้คลิปของคุณอิงฟ้าเนี่ยนะ
ที่เต้นในช่วงของการประกวดเนี่ย
โอ้โหเป็นคลิปที่หลายคน เป็นไวรัลอะ
ติดตามแล้วก็ดูแล้วบางคนไปทำตามด้วยอะ
ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปแล้วแต่โครงกระดูก คือท่าเต้นมันไม่ง่ายนะ มันเป็นการขยับร่างกายที่เหมือนกับใช่ไหม ไม่ง่าย

หรือยังไงคือมันโยกแบบข้างล่างด้วยโยกท่อนบนด้วย

ก็มีรอย นี่ โชว์ใส่สะโพก ขอบคุณ TikTok คูลี่ไอซ์นะคะนำมาให้เรายิ้มกัน เรื่องต่อไปนี้ น่ารัก ชอบชอบชอบ

พ่อนี่แทบปวดหัวเลย เพราะว่า หนูน้อยคนนี้งอนพ่อ งอนเพราะว่าพ่อไม่ให้จับสิ่งนี้ค่ะ อืมปวดหัวเลย เหรอ ขอจับหน่อยได้ไหมมิ้วขอจับได้ไหม อ่านี่ไง
จับขอเคลียร์หน่อยได้ไหมล่ะพ่อสะดุ้ง
จับได้หนูแต่แต่อย่าไปเคลียร์
หวังว่าคงจะรู้ว่าเพราะอะไร

แต่หนูน้อยไงคุณชนะผู้อ่อนต่อโลก

ยังไม่รู้อีโน่อีเหน่หนูก็อยากจะรู้แหละ

ก็มันตะปุ่มตะป่ำเป็นนูน

เอาไว้ให้แม่จับ เอาแล้วแม่จับจะไม่เป็นไรเหรอ?
แม่จับไม่เป็นไรแม่จับแล้วก็โอ้โห

โอ้โหก็เรื่องของเรื่องนะเขาก็เลี้ยงลูกอย่างนี้ไง
บางทีนะการปล่อยลูกไว้กับพ่อมันก็จะมีความสนุกสนานแบบนี้

เรื่องการสอนกันบ้างไหมเขาบอกว่าพี่ก็ต้องสอนน้อง
เพื่อให้พี่ใหญ่ประจำบ้านสอนน้อง
แล้วเรื่องอะไรล่ะการสอนที่เขาว่าถึง

อยากรู้อยากเห็นมันคืออะไรไปดูฮะ
อ้าว เก่งไหมล่ะ นี่พี่ก็คือตัวพี่สุนัข

สอนให้น้องมุดข้ามไปหน่อย
ต้องทำยังไงมันมีระดับเนอะเห็นไหมว่ามันมีสก๊อตเทปใสเนี่ย
ติดเป็นขั้นไว้อยู่เอออะต่ำสุดเลยนะ
มันต้องทำตัวให้มันแบนที่สุด

อะอย่างนี้ใช่ไหมพี่ เออ นี่จัดให้

ได้เหมือนกันเหรอ คือจะไปทางข้างหน้าก็ได้จะ คานจากข้างหน้าก็ได้ แน่นอน อืม
หรือจะเอาเท้ายื่นไปก่อนก็แล้วแต่ความถนัด
มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักดีนะระหว่างเด็กน้อยกับสุนัขตัวหนึ่งแบบนี้

บ้านเขาก็ประมาณนี้นะที่แบบสุนัขเนี่ยที่แบบโตขึ้นมาแล้วเนี่ย

เออถ้าป้อนได้ก็อยากจะเห็นเหมือนกัน
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
นั้นเรื่องของความหิวมันไม่เข้าใครออกใครนะคุณชนะ

ส้มตำที่ทานเนี่ยนะคะทานที่ไหนทำไมมันถึงเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้

โอ้โหตำตำตำตำ สับสับ จ้า

จีนอะผงนัวใส่เข้าไป

ตำกันตรงนี้แหละท้ายกระบะนี่แหละคุณชนะ

เราจะไปให้ถึง เนี่ย ตำกันบนท้ายรถเลยอะ เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
แล้วถ้าพูดถึงเอาไปขายไปส่งให้กับลูกค้าจริง
คุณจะได้ส้มตำที่สดใหม่ราวกลับไปนั่งกินที่ร้านเลยนะ
อันนี้ถูกเลยคุณชนะบางทีเนี่ยส้มตำมันเป็นอาหารที่คือต้องทานทันทีไง

คือตำปุ๊บกินปั๊บนี่คุณจะได้รสชาติความแซ่บ
แต่ถ้าทิ้งไว้นานหน่อยสักครึ่งชั่วโมงนี้ก็ถือว่านานแล้วนะ

ส้มตำมันเซ็ง เซ็ง คนกินก็ เออ นี่ไงเขาเลยตำกันท้ายรถแบบนี้เลยนะ

เออเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะไปส่งจริงหรือเปล่า
หรือว่าก็เป็นการที่แบบว่าช่วงของการเดินทาง
จะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง คงไม่ใช่ตำขายอะไรหรอก
กำลังจะแบบเดินทางไหม เนาะ อะไรอย่างนั้น
กำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งมันอดไม่ได้ไง
จะรอถึงปลายทางก่อนมันไม่ได้มันหิว
แต่บางบ้านเขาทำอย่างนี้นะ
เรื่องของการแบบว่าไปเที่ยวแล้วก็เอาพวกอุปกรณ์ไปแบบเต็มเต็มเหนียวเลยเนี่ย
อย่างนี้ไปน้ำตรงน้ำตกมีส้มตำด้วยยอดเยี่ยมเลยนะครับ

จากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่านรมนหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สองครับ

อยากจะให้ไปดูความน่ารักความหยอกล้อของสัตว์ต่างสายพันธุ์กันหน่อยค่ะ
ครับและขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง